แก๊งเยาวชนดีกว่าก็อย่าเปรียบเรียกเป็นแก๊งน้อง

ไปเที่ยวงานเกษตรประจำจังหวัด
แล้วปรากฏว่าไปเสร็จขาจะกลับมา
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่น

มันเสียงอะไรไม่รู้เสียงปืนเสียงระเบิดไม่แน่ใจ
หลังจากนั้นปรากฏดูวอลนะคุณผู้ชม
ต้องดูรูปนี้ต้องให้ดูรูปนี้หน่อย

คือมันฝังอยู่ด้วยนะคะ

แล้วเหมือนเพื่อนไปช่วยกันนั่งแคะไอ้กระสุนเนี่ย

แต่สุดท้ายทนไม่ไหวเพราะว่าน่าจะเจ็บหนัก
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้รับตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ไอ้รูเนี่ยรูกระสุนนะคุณนะ
พอยิงแล้วมันแตกออกแล้วมันก็ฝังฝังฝังแบบนี้ค่ะ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะโอ้โหเป็นแผงแบบนี้เลย
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีพอรับแจ้งว่าเอ๊ะมันมีคนบาดเจ็บ
มีคนถูกยิงกันที่บริเวณสถานีรถไฟปราจีนบุรีค่ะ

ก็อย่างที่บอกว่าเขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็น่าจะหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทราบชื่อต่อมาคนเจ็บเนี่ยคือเด็กชายฟิล์มนามสมมติอายุสิบสี่ปี
คือถูกกระสุนเนี่ยคุณผู้ชมไม่ทราบชนิดฝัง
ที่ขาด้านขวาถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเมตรนะคะ
เมตรคือพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
คนขี่เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ที่คนเจ็บเนี่ยซ้อนมา
เขามีเพื่อนขี่และตัวคนซ้อนนี่แหละที่ถูกกระสุน
ปรากฏว่ารถเนี่ยมีรอยกระสุนถึงสิบสี่นัด

เราก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
คุณผู้ชม อันนี้รอยกระสุนน่าจะเป็นเม็ดเหมือนกันคุณ
น่าจะเป็นกระสุนลูกปลายสิบสี่เมตรเหมือนกัน
ที่เจาะเข้ารถแล้วก็เจาะเข้าน่องเมื่อกี้นะฮะ
แล้วที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นชัดเจน
เขาบอกว่าเวลาในกล้องเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มสิบสามนาที
รถมอเตอร์ไซค์กว่าสิบคันมากันเป็นขบวนอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
นี่คือมีรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นสิบขับวนไปมาในสถานีรถไฟ
นั่นคือกลุ่มของคนเจ็บน้องคนนี้น้องฟิล์มนี่แหละค่ะ
แล้วขี่มาสวนกับอริจนมีการปาระเบิด

มันจะมีแสงวาบวาบขึ้นมาจากมุมขวาก่อนปลาระเบิด
นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนั้นแหละ
แล้วกลุ่มคู่อลิก็ขี่รถไล่ตามกัน
ลักษณะเขาบอกว่าไปซูมไปดูจากกล้องในมือ

เออหรือเป็นไม้หรืออะไร
แต่เป็นอาวุธแน่ไม่แน่ใจตรงนี้

คือเด็กชายย่นนามสมมุติเยาวชนเหมือนกันอายุ สิบห้า
เล่าแบบนี้บอกคืนวันเกิดเหตุนี่แหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกไปเที่ยวงานเกษตรกันมาไป
กันทั้งหมดสามคันมอเตอร์ไซค์ก็
ซ้อนสองกันไปก็เท่ากับว่าทั้งหมดหกคน

ก็มากันอีกรวมเป็นสิบคันแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์ตามกล้อง
กลุ่มของทางด้านของน้องย่นและคนเจ็บ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากงานตอนห้าทุ่มกว่า

แล้วเห็นเขาบอกว่าขี่สวนมาพอมาเห็นกลุ่มของเขา
ควักปืนขึ้นมายิงออกไป
กลุ่มน้องฟิล์มแล้วก็น้องย่นคนเจ็บเนี่ยฮะ
คือจริงไปเที่ยวงานเกษตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เล่นรอบเมือง
คุณเขาเลยรวมกลุ่มกันแบบนี้นะ
เป็นสิบคันนะขี่เล่นรอบเมืองแล้วไปเจอไปเจอ
ไม่รู้ว่าคู่อบริหมั่นไส้อะไรพวกเขา

ไม่ได้มีเหตุขัดแย้งอะไรกับใครเลย
ไม่ได้มีเรื่องกับใครเลยแต่ขากลับเนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่บอกว่าไปขี่รถเล่นรอบเมือง

แล้วก็เลยต้องขี่หนีตายกันไปคนละทิศคนละทางด้วยความกลัว

ก็มากับเพื่อนคนที่ถูกกระสุนนั่นแหละรอ

แล้วไปนั่งเหมือนพยายามแกะเอาแคะเอากระสุนออกจากขาของเพื่อนกันเอง

จนกระทั่งเวลาผ่านไปตีสองเพื่อนเจ็บมากทนไม่ไหว
เลยไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยให้นำตัวเพื่อนส่งโรงพยาบาลค่ะ

เวลาโดนปุ๊บแตกเลยกระจายเลย
ไปคนละทิศละทางเลยตอนนี้นะ
มีมีเม็ดกระสุนอยู่ที่ขาน้องอะหนึ่ง

ที่ฝังอยู่ในขาทีนี้หมอบอกว่ามันผ่าไม่ได้

เลยหมอบอกว่าน่าจะแบบรักษาเบื้องต้น
แบบล้างแผลอะไรแบบนี้ไปก่อน
ดูดูว่าจะติดเชื้อไหมอะไรไหม
ทีนี้ตำรวจนะคะอันนี้ก็คือคุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะเรียกตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด

เดี๋ยวจะตามตัวคนกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนเรื่องของรูแผลเนี่ยนะ

ที่คาดว่าโดนไอ้ปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์นะคุณนะหรือว่าอีโบ๊ะเนี่ยนะยิงเข้าใส่แบบนี้นะครับ
คือคุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอแคะไอ้กระสุนลูกปลายออก
รอ สี่ถึงห้า วันก่อนเพราะตอนนี้ถ้าไปเปิดแผลตรงนี้มันจะติดเชื้อได้
เออนะครับ ครับ ใช่ค่ะรอดูอาการก่อนนะคะ